คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องความเชื่อ

ที่เชียงรายครับพบวังพญาปลวก
ใต้ถุนศาลเจ้าแม่กวนอิ่มวัดป่าหมากหน่อ

ชาวบ้านแห่ไปดูนะครับ
ทางวัดถึงขนาดต้องทำซี่ลูกกรงขึ้นมากั้น
เพื่อป้องกันความเสียหายเพราะว่าดูสิ

ใช่ครับอันนี้เหมือนคือจอมปลวกยังเล็กอยู่
แต่ว่ามีลักษณะที่มีความแปลกนะครับ

คือไม่ได้เป็นเนินดินสูงอย่างที่เราเคยเห็นกันนะครับ
แต่ว่าจะเป็นดินที่ผุดขึ้นมาในลักษณะเหมือนช่อดอกไม้
บางคนก็มองว่าเป็นปากการังนะครับ
นี่เขาเลยบอกว่าวังพญาปลวก

ไปให้ไปดูว่ามีความแปลกอย่างไรนะครับ
แต่ว่าเกิดขึ้นที่ใต้ถุนอาคารเนี่ยทาง
วัดเองก็ต้องทำซี่ลูกกรงมาปิดไว้แบบนี้ เปิดช่องนิดหนึ่งนะฮะเพื่อเข้าไปดูแลได้นะครับแต่ว่าก็มีคนที่แห่ไปถ่ายรูปแล้วก็แน่นอนละตามความเชื่อนะครับ แต่ว่าก็เปิดช่องนิดหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็ชาวบ้านไปดูก็บอกประหลาดใจจริง
เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งตีเป็นตัวเลขต่าง

ทางวัดต้องนำลูกกรงเหล็กมากั้นไว้
แล้วก็มีช่องให้ถ่ายภาพเพราะเกรงว่าจะมีคนเนี่ย
เข้าไปใต้ถุนที่สูงประมาณ๑เมตรห้าสิบเซนติเมตร
แล้วก็แน่นอนอาจจะไปกระทบกับจอมปลวกได้นะครับ
ด้านของท่านเจ้าอาวาสวัดป่าหมากหน่อคือ
พระครูมหาชัยนันโชธปัญญานะครับ
ก็บอกว่าพบวังพญาปลวกนี้เมื่อปีที่แล้ว
ขณะจะเข้าไปพัฒนาบริเวณศาลเจ้าแม่กวนอิ่ม
ปรากฏว่าส่องไปใต้ศาลโอ้โหนี่อะไรเกิดขึ้นนะครับ
ก็เป็นจอมปลวกที่มีรูปร่างประหลาดครับ
สำหรับวัดป่าหมากหน่อมีกำหนดจัดพิธีพุทธาพิเศษพระพุทธรูป
ปางมหาจักรพรขออภัยจักรพรรดิในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ
ซึ่งคาดว่าจะมีผู้คนเดินทางมาร่วมงานจำนวนมาก
และพากันแวะเวียนมาดูจอมปลวกแปลกประหลาดกันทั่วหน้า
ทำให้ทางวัดก็จัดเตรียมลูกกงแล้วก็ป้ายเพิ่มมากขึ้น
รวมถึงมีเนรให้คำแนะนำ
แล้วก็คอยที่จะดูแลผู้ที่เข้ามาดูวังพญาปลวกด้วยนะครับ
จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปในตัวแบบนี้